คงเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อน
พี่โอขับรถอมก๋อยโดนน้อง อีกครั้งครับ
การโหกลับกรมขอยสามชั่วโมงนะ
ไม่สน
แต่ว่าอ้ายก็ยังสิฮัก
แล้วโตอายก็ยัง
สิรอสิตามหาเจ้าจน
เพราะว่าเดี๋ยวลูก และสิเฮ็ดให้ฮักอีกครั้ง ไม่ได้ไปไหน เล่นน้ำนี่แหละ ของที่อยู่ข้างบนใช่ไหม

อาจารย์โหกลับกรมขออีกสามชั่วโมงนะอาจารย์ ไม่สน
แต่ว่าอ้ายก็ยังสิฮักและโตอ้ายก็ยัง
สิรอสิตามหาเจ้าจนพอ และสิเฮ็ดให้ฮักอีกครั้ง ไม่เล่นไปไหนเล่นน้ำนี่แหละ ของ ของขนม
ถ้ามันหมดหมดหมดแล้วต้องหมด โควต้า โอ้ไม่ได้ ครับ
เสร็จยังไงก็ดินเดี๋ยวครูบอกว่าให้มาเอาของ
เออถอดแปลงแล้ว ตรงนี้เราเดี๋ยวสวนกลับแล้วเดินกลับที่เดิม เพราะทางนี้เราเมื่อกี้เรา เราเรายังไม่ได้เดินทางนี้ กลับหลัง คือนะคะ
จะได้หมด
ก็ คือการข่มขืนก็แบบข่มไม่ได้ได้ต้องปล่อยไว้
เหมือนปล่อยแกะออกจากเล้า แกะออกจากเล้า แกะออกจากเล้า แกะออกจากเล้าพิจารณา ปล่อยแกะออก น้องหมอ ชื่ออะไรครับ ขอชื่อจะได้พิมพ์ลงมาในกลุ่มย่อ
ยอดเท่าไหร่ สี่ร้อย เพราะว่าถ้าไม่ลงชื่อเดี๋ยวงง ชื่ออะไรนะครับ สี่ร้อย แก้วจาก นภัสรักนาคไม่ใช่นภัสนอนเนม อาจารย์น้องนายก็ติดนี้ นะ
นอนเนน พอสำเภาหัน อากาศ กระดานรอเรือ นายพัดนายพัดเฉยๆ ไม่ใช่น้องจะโตมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ละคนนะ ปฏิบัติ

นกเอาพญานาค นอคอนาคสี่ร้อย คงจันทร์พันหนึ่ง